ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลตำรวจกันหน่อย

เพราะว่ามีคนเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงนักข่าวด้วยแหละ
ปักหลักอยู่ที่โรงพยาบาล

ว่าใครจะเดินทางเข้ามาเยี่ยมคุณทักษิณ

หลังจากกักตัวไปห้าวันแล้วนะคะ
ตามระเบียบของราชธรรมค่ะ
ที่หน้าอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ค่ะ

ก็มีทางด้านผู้สื่อข่าว

แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไร

ไม่มีการวางกำลังตำรวจอะไรมารักษาความปลอดภัย

ส่วนสื่อมวลชนโรงพยาบาลในอนุญาต
ให้เฝ้าทำข่าวได้บริเวณด้านหน้าอาคาร

ในหลักเกณฑ์ของการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณนะคะ
กรมราชธรรมเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า

ซึ่งเราก็ทราบกันมาอยู่แล้วว่าสิบคนเนี่ย

แล้วก็เยี่ยมได้ครั้งละไม่เกินสี่สิบนาที

นะคะก็คือช่วงเวลาแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง

ในช่วงเวลาของการเปิดให้เข้าเยี่ยม

รายชื่อผู้ที่จะประสงค์เข้าเยี่ยมคุณทักษิณครบเรียบร้อยแล้วค่ะ

แต่อย่างที่บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
ส่วนวันนี้วันแรกนะคะคนที่ไปเข้าเยี่ยม
ผู้สื่อข่าวเองเราก็พยายามจะไปสอบถาม
ไปตามหาท่านนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจ
อยากจะพูดคุยถามกับพบเรือนจำ
แต่ยังติดต่อท่านทั้งสองไม่ได้

ตรงลานจอดรถที่รถของหมอใหญ่เนี่ย

ดังนั้นเลยยังติดต่อไม่ได้อยู่นะครับ

ไปถามเลยถามท่านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม

ท่านเปิดเผยแบบนี้ตามหลักการเข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง

เขาก็ยึดตามเวลาการเยี่ยมของโรงพยาบาลนั้นนั่นแหละ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นผู้ต้องขังคนอื่น
เวลาของการเยี่ยมต่างที่มาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
ถ้าปกติของโรงพยาบาลนะคุณเขาจะให้เยี่ยมสองเวลาไง
ก็คือช่วงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม

แต่ว่ากรณีของคุณทักษิณตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับ
ก็ไม่เกินสิบคนในหนึ่งวันแล้วก็เยี่ยมได้ครั้งละไม่เกินสี่สิบนาที

ใช่ค่ะระหว่างการเยี่ยมเนี่ยไม่ว่าคุณจะมาเยี่ยมด้วยตัวเองเจอกันเลย
ว่าจะเป็นการเยี่ยมผ่านการวีดีโอคอลคุยกันผ่านไลน์แบบนี้นะคะ
จะมีผู้คุมนะคะคอยดูแลเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา

ทีนี้คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวก็บอกแบบนี้ด้วยนะ
เอ๊ะพอไปสังเกตนะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
มันมีอาคารอาคารนี้มีลานจอดรถชั้นใต้ดิน

เอารถลงไปจอดได้แล้วมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ใช่แล้วก็ใต้ดินเขาบอกว่าขึ้นไปถึงชั้นสิบสี่ได้ใช่ไหม

มันก็เลยอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่นักข่าวก็ต้องไปดักดูนะฮะ
หลายคนก็รอดูอยู่ว่าเอ๊ะอาจจะเป็นไปได้ที่ทางฝั่งของคนที่จะมาเยี่ยมคุณทักษิณ
น่าจะมาจอดรถตรงบริเวณนี้ค่ะ
แล้วก็คงจะเป็นเส้นทางที่ใช้ขึ้นไปที่ตึกเลยนะคะ
ก็จะได้เลี่ยงสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวด้านหน้าอาคารด้วยค่ะ
สอบถามกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกันหน่อย
ก็อยากจะรู้ว่าเขามีมาตรการความเข้มงวดเพิ่มขึ้นไหม

แต่เจ้าที่รบพอบอกเราแบบนี้ว่า
ไม่มีคำสั่งให้มีการจัดเตรียมพื้นที่ลานจอดรถให้ใครโดยเฉพาะนะ

ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ใช่นะ ฮะ เนี่ย
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากทนายวิญญัติชาติมนตรี
ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐบอกแบบนี้
บอกว่าผมเองเป็นหนึ่งในสิบคนที่ลงชื่อเพื่อเข้าเยี่ยมคุณทักษิณในฐานะทนายความ
โดยการเข้าเยี่ยมวันนี้ยังไม่ทราบขอบเขตที่ชัดเจนว่าการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณเนี่ย
นับตามระยะเวลาของกรมราชธรรมคือกักตัวสิบวันตามระเบียบหรือไม่
หรือการเข้าเยี่ยมแบบผู้ป่วยตามปกติ
ดังนั้นแนวทางในการเยี่ยมวันนี้จึงยังไม่ชัดเจนนะครับ
ขอบเขตการเยี่ยมของโรงพยาบาลจะเป็นแบบไหน
แต่เชื่อว่าจะมีขอบเขตของการได้พูดคุยกับคุณทักษิณอยู่แล้วนะครับ
ส่วนประเด็นที่ครอบครัวอาจจะไม่มาเพื่อลดข้อคอรหาทางสังคมนั้น
ไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะกรมราชธรรมอนุญาตให้เยี่ยมได้
ก็มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมได้เช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีเหมือนรายชื่อออกมาเหมือนกันนะ
ว่าจะมีใครเข้าเยี่ยมบ้างนะครับ
ก็แน่นอนมีทนายความสามคนรวมถึงเมื่อสักครู่นี้
ที่เราได้ข้อมูลมาด้วยนะว่าเป็นหนึ่งในสิบรายชื่อ

แล้วก็มี ลูกเนอะลูกไม่ว่าจะเป็น คุณพานทองแท้ชินวัฒน์นะครับ
คุณพินทองทาชินวัฒน์แล้วก็คุณแพทองทานชินวัฒน์
แล้วก็ยังมีหลานอีกหนึ่งคนแต่ไม่รู้นะว่าเป็นหลานคนไหน
รวมถึงลูกเขยแล้วก็สะพ้ายด้วยนะ
ใช่นะก็จะเป็นสิบบุคคลที่เข้าเยี่ยมนะครับ
อืมค่ะอ่าทีนี้ส่วนทางด้านของการ
คือก็จะมีกลุ่มคนของกลุ่มไทยพักดีค่ะคุณ
รายงานแบบนี้ออกมาบอกว่ามีการไปยื่นหนังสือยื่นการคัดค้าน
คุณอนันต์สาคอนเจริญเป็นเหรัญยิกของพรรคไทยภักดีนะคะ

ไปด้วยตัวแทนพักไทยพักดีอีกเป็นสิบคนเลยค่ะ
ยื่นคัดค้านขอการเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณ
ด้วยเหตุผลสามประการที่เขาให้ไว้แบบนี้คือ
นายทักษิณต้องคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริต
ในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากถึงสี่คดี

ซึ่งการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะราย

และยังถือเป็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างร้ายแรง
แล้วสมัยที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

ก็ยึดนโยบายที่จะไม่ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
ให้กับนักโทษในคดีทุจริตคอรัปชั่น
ครับ และทราบตามข่าวนะครับเราก็ในทางไทยภัก
ครับเราไม่ยอมอย่างแน่นอนครับเราถึงมา ยื่นนะครับเรียนต่ออธิบดีกรม
กรมราชทัณฑ์นี้นะครับ
เพื่อยื่นคัดค้านนะครับเป็นการมิบังควรอย่างยิ่งครับ
ที่จะเอาภาระของนักโทษชายคนเดียวนะครับ
ไปให้พระองค์ท่านเป็นภาระของพระองค์ท่านครับ
อันนี้เป็นการมิบังควรอย่างยิ่งครับ
นี่ก็เป็นการคัดค้านในเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษ

เขาบอกว่าทางด้านของนายแพทย์ใหญ่
ทางด้านของผู้สื่อข่าวเราพยายามจะไปตามหาสัมภาษณ์

แต่ถ้าถาม ว่าแพทย์ใหญ่มายังไง ไม่เกี่ยว
รถไฟฟ้า อ๋อปกติท่านมารถไฟฟ้าไง

ทำไมเห็นรถจอดอยู่นะอะไรอย่างนี้ค่ะ